สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจะมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมตั้งแต่เช้ามืดเลย
ทำให้ตำรวจนครบานนะครับออกมาบอกว่าเตรียมรับมือนะครับ
วันพรุ่งนี้นะครับมีกำลังเตรียมไว้สิบเจ็ดกองร้อยด้วยกัน
มีรถน้ำจะเน้นการรักษาความสงบจะไม่ตั้งเครื่องกีดขวางหากไม่จำเป็น
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับชี้แจงแนวทางการปฏิบัติ
จากกลุ่มมวลชนประกาศเชิญชวนให้มาร่วมชุมนุมกันและทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้
มีทั้งหมดห้ากลุ่มครับซึ่งจะมีกิจกรรม ในสามช่วงเวลา
ช่วงแรกตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าครับที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตย
ช่วงที่สองครับ สิบโมงเช้าครับจะมีการเดินจากอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูล
และช่วงที่สามครับเริ่มเวลาห้าโมงเย็น
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันนะครับว่า
มีความพร้อมในการรักษาความสงบเรียบร้อย
ฝากถึงประชาชนที่ต้องใช้เส้นทาง
โปรดเรียกเส้นทางการชุมนุมนะฮะให้เลี่ยงนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมคำนึงถึงกฎหมาย
นอกจากนี้ได้เตรียมกำลังควบคุมฝูงชนไว้สิบเจ็ดกองร้อย
แล้วก็เตรียมลดน้ำสนับสนุนในพื้นที่ต่างๆ
เน้นย้ำให้ผู้ชุมนุมปฏิบัติตามกฎหมาย
เพราะยังอยู่ในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉิน
นอกจากนี้ยังฝากไปถึงแก่นนำผู้ชุมนุม
ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ว่าขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ศาลท่านกำหนด
หากกระทำความผิดตำรวจจะดำเนินคดีทันที
สำหรับการเคลื่อนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ขอให้ไปตามเส้นทางที่แจ้งเอาไว้และไม่ให้ก่อความวุ่นวาย
หากมีการใช้ความรุนแรงเช่นทำลายทรัพย์สิน
หรือเข้าพื้นที่ห่วงห้ามตำรวจมีความจำเป็น
ต้องใช้กำลังเข้าควบคุม
ด้านปฏิกิริยาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขบอกว่า
การชุมนุมในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ คือเป็นการชักชวนให้มาร่วมชุมนุม
จะมีการดำเนินคดีอยู่แล้วทุกรายท่านคาดโทษเอาไว้เลย
ล่วงหน้าฐานฝ่าฝืนกฎหมายแล้วก็ย้ำว่าให้ทุกฝ่าย
ทำตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนครับ
ตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับซึ่งเป็นไปตามกฎหมายพระราชบัญญัติในสถานการณ์ฉุกเฉิน
เพราะฉะนั้นก็ขอให้คำนึงถึงข้อห้ามข้อกำหนดนี้ด้วย
เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่
การที่เรามาชุมนุมในจำนวนมากเนี่ย
ซึ่งกฎหมายเขาก็บอกแล้วว่า ไม่อนุญาตให้ทำ
ถ้าทำก็ต้องมีมาตรการที่ที่เป็นที่ที่กำหนดไว้
พรุ่งนี้ก็ดูเส้นทางกันด้วยนะคะจะไปที่ไหนยังไงนะคะ